สวัสดีค่ะยังอยู่ในช่วงเทศกาลวันพ่อแบบนี้นะคะ
ในวันนี้พลอยก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยค่ะ
กับครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นของศิลปินท่านหนึ่ง
ถ้าพูดชื่อมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน
เพราะว่าเขาเคยด่งดังมากในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
อย่างเพลงที่เขาร้องว่าอะไรนะ
จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก
พอละพอละให้ไปฟังตัวจริงเสียงจริงเขาร้องกันก่อนเลยดีกว่านะคะ

นี่นี่ก็เป็นภรรยาของพี่เทพอุเทน พรหมินทร์นะคะครับผม
แล้วก็ ตัวแสบนั่งอยู่ตรงนี้

หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่าพี่เท่เนี่ยมีมีลูกสาวแล้วครับผ
เป็นยังไงบ้างคะกับบทบาทของการเป็นคุณพ่อ
ก็มันไปอีกแบบหนึ่งครับ
เพราะว่าลูกพี่ก็เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด
แล้วก็ออกแนวขี้โกงพ่อนิด
แล้วก็คือเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งคือ
คือเอ่อลูกนี่เลี้ยงง่ายนะครับ
เนื่องจากว่าเขาติดคุณแม่

ทำไมเราถึงประทับใจในตัวพี่เท่ล่ะคะ ก็ ถาม

คือคือจริง ๆ เหมือนเขาเป็นคนแบบ
อุ่น คอยดูแลอย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ

คุยกันมาเรื่อยค่ะค่อยซึมซับมากกว่า

แล้วคือแบบมันเหมือนกับพี่ไม่ใช่คนหวานเจี๊ยบ
ไม่ใช่คนหวานเจี๊ยบคือก็เป็นปกติ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรพิเศษพิเศษเท่าไหร่
แต่สำหรับพี่คือทุกวัน
ทำทุกวันให้มันดี นะครับอืม
ไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยสิบสี่กุมภาโอ้โหจูงมือกัน

สม่ำเสมอคือไม่มีอะไรเลย อ่า
คือแบบให้มันให้ชีวิตมันดำเนินไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่น้
ครับ ถึงถึงแม้ว่าจะไม่ มากขึ้นแต่แต่ก็ไม่เคยน้อย ลง แบบนี้แล้วหลงเสียงร้องของพี่เท่ไหมคะเสียงเขาเพราะ มาก ค่ะ ครับ ผมแล้ว ก็ เขา

อบเพลงพงพัฒน์ ไม่ไม่ ไมโคร ไม เออ
พงษ์พัฒน์นูโว แล้วแบบนี้เตรียมตัวจะมีน้องอีกสักคนหนึ่งไหมคะ เห็นน้องพีมน่ารักแบบนี้แล้ว
มีมี อยากมีครับแต่ว่าด้วยความที่เอ่อ
สุขภาพร่างกายของทั้งคู่มียากนะฮะ
น้องพรีมนี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีมาก
ที่เราได้มาคนหนึ่งนี่ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับ
เพราะว่าผ่านขั้นตอนการทางวิทยาศาสตร์ ครับ
ผม แล้วมีน้องพริมแบบนี้ทำให้ชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปไหมคะ เอ่อ
เปลี่ยนไปไหมนะครับสำหรับพี่พี่ว่าพี่ไม่เปลี่ยน
เพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกกิจกรรมของพี่
ก็คือการออกไปต่างจังหวัดไปร้องเพลงไปทำงานไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ก็ เราก็รับงาน น้อยลงบ้างนะครับ
แต่ว่าถ้ามันมีเราก็ต้องรับเนื่องจากว่ามันก็เป็นรายได้เนาะ
แล้วแบบนี้วางอนาคตน้องพิมไว้ยังไงดีอะคะ?
อยากจะให้ร้องเพลงแบบคุณพ่อไหม

ชอบร้องไหมคะ เล่นบอล บอล

ล่นบอล โอ้ เป็นเด็กผู้หญิงชอบเล่นบอล กับอะไรคะกับอะไรนะ

เป็นอะไรนะคะ จิตรกร เป็นจิตรกร
อยากเป็นจิตรกรแสดงว่ามีอารมณ์ศิลปินอยู่ในสายเลือดนะ

พี่เท่คะเวลาเราทำงานเหนื่อยๆกลับมาเจอครอบครัวกลับมาเล่นกับน้องพริมอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงคะชื่นใจไหมคะ ครับผม ไม่เหนื่อย
กว่าเดิม เพราะเพราะต้องคอยเล่นกับเขาทุกอย่าง ครับผม บางที ยังไง อ๋อ
แบบพี่แบบแบบเพลียๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แม่เขาเคยซื้อแผ่นทียี่สิบเก้าใช่ไหม

ทียี่ห้ามาเล่นไอ้เราก็แบบ

นนะครับ น้องพรีมเต้นที ยี่สิบห้าเหรอคะ

พอพ่อไปต่างจังหวัดกลับมา

วันนั้นพี่ไปงานเลี้ยงรุ่นที่เชียงใหม่ก็ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย

ก็ประมาณสามทุ่มกำลังอยู่กับเพื่อนๆกำลังเฮ้เฮ้เฮ้กัน

จริงเหรอ แล้วเราทำยังไงคะพี่เท่ทำไงตอนนั้น ก็

บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกลับแล้วอยากให้พ่อกลับมาตอนนี้เออดี
และล่าสุดทราบมาว่าพี่เท่ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ต ด้วยใช่ครับ
เป็นคอนเสิร์ต ครั้งแรกในในในในชีวิตของการเป็นนักร้องนะฮะ เหรอคะครั้งแรก

จะ ยี่สิบห้า ปีนี้พี่ไม่เคยมีโอกาสได้มีคอนเสิร์ตใหญ่กับเขาเลย
ครับผมเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนค่ายบ่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีได้มีคอนเสิร์ตใหญ่
เป็นของตัวเองเนี่ยมันก็จะเลือนลางเหลือเกิน
ก็ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะทำคอนเสิร์ต
แต่เพราะเอิญว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาทำค่าย

ประจวบเหมาะกับพี่ป๊อกเนี่ยเจ้าของค่ายเนี่ย

ใหญ่จึงมาพาพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้น
มีแขกรับเชิญพิเศษของพี่นะครับ ค่ะ
ก็พี่ต้นสุชาติชวังกูล

สุภาพสตรีก็จะมีตั๊กศิริพรอยู่ยอด
ว้าว พี่ตั๊กมา ด้วยตั๊กลีลา ครับผม
แล้วก็คนที่สี่เนี่ยเป็นน้องเล็กที่
สาเหตุที่เขาเอาเขามาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยเพราะว่า
น้องอ้นกันพงศ์ธรเขตนะฮะ
นิดนึงได้ไหมคะพลอยอยากจะฟังเสียงแบบ original เพลงโกหกหน้าตายครับผม

สบายมากครับเดี๋ยวพรีมร้องได้ไหม
พิมร้องได้ไหมคะ มาร้องกับคุณพ่อเร็ว ทิ้ง
จริงเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก
ยายจึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย
ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ
โอ้โห นี่นี่นี่คือ original เลยนะคะ
ต้นตำรับของแท้พี่เทพอุเทนพรหมินนี่เอง
ครับผม พี่เท่คะคอนเสิร์ตจะมีขึ้นในวันไหนบอกหน่อย
คอนเสิร์ตมีวันที่ เก้า มกราคมปีหน้านะครับ ปี ห้า เก้า นะครับ อา
จัดที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
และที่สำคัญคือสามารถซื้อบัตรได้แล้วนะครับ
และตอนนี้น้องฟิล์มก็บอกว่าหนาวแล้วก็ง่วงมากแล้วด้วย

บขอบคุณครับ จริงๆเธอน่ะเหรอเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้า
ตาย